ใช่ค่ะหน้าหนึ่งวันนี้ครูสาวร้องกองปราบ

ซึ่งคนที่ไปร้องกองปราบ

ชื่อนางสาวพัทรพรกลิ่นพิรม
ก็ไปบอกว่าเนี่ยไปร้องกองปราบ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าตัวเธอเป็นคุณครูมา สิบเอ็ด ปี
แล้วเธอมาสอนที่โรงเรียนนี้
เป็นคุณครูประจำชั้นนักเรียนชั้นอนุบาลสองอนุบาลสาม

ทีนี้เธอบอกว่าระหว่างปี ห้าแปด ถึง หกสิบ
เธอรู้สึกว่าเธอโดนข่มขู่โดนคุกคามทางเพศ
แล้วก็ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม
พอโรงเรียนคนใหม่ที่เข้ามาเป็นผอของโรงเรียนแห่งนี้
มีพฤติการในการคุกคามทางเพศเธอ
ใช่ค่ะโดยการส่งไลน์ไปคุยเป็นการส่วนตัว

รวมถึงผอยังส่งคลิปวิดีโอลามกอนาจารย์มาให้ดู
เวลาที่มีการประชุมรวมถึงมีการจัดสัมมนาที่ต่าง
พอก็จะฉวยโอกาสมาลวนลามมาโอบกอดบ่อยครั้ง
แล้วเธอก็บอกด้วยบอกว่าผอรายนี้ได้สั่งพักงานเธอ
บอกว่าตัวเธอข่มขู่เด็กนักเรียนจนมีการร้องเรียน
แล้วก็ไม่ยอมให้เธอเนี่ยสอนหนังสือเด็กทำให้ตัวเธอรู้สึกอึดอัด ครับ
แล้วเธอบอกว่าบางทีเนี่ยนะ ชอบจะชวนครูสาวคนอื่นๆออกไปรับประทานอาหาร

บ้างก็บอกว่าที่ชวนไปเนี่ยเพราะว่าต้องไปคุยเพื่อมอบหมายงาน

คือครูสาวคนอื่นเขาก็รู้สึกเหมือนกัน
ว่าถูกพอคุกคามทางเพศ
แต่ว่าครูสาวคนอื่นทุกคนเลยนะต่างไม่กล้าพูดไม่กล้าเอาเรื่อง
เพราะกลัวว่าจะถูกไล่ออกจนต้องตกงาน
ก็มีเธอคนเดียวนี่แหละคือนางสาวพัทรพรเนี่ย
เธอกล้าไงกล้าที่จะพูดเรื่องนี้
นะครับกล้าที่จะร้องเรียนเรื่องนี้เธอก็เลยบอกว่าเธอก็เลยโดนอย่างนี้ไง
พอกล่าวหาว่าเธอไปข่มขู่เด็กนักเรียนจนมีการร้องเรียนกัน
แล้วก็ปลดเธอเลิกจ้างเธอ
ดังนั้นเธอบอกว่าไม่ได้เกิดความยุติธรรมต่อเธอ
ก็เลยต้องมาร้องกองปราบในครั้งนี้นะครับ

ตัวเธอก็บอกว่าพยายามที่จะร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานแล้ว
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรมเธอก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง
มาเข้าแจ้งความโดยทางด้านตำรวจพันธุ์ตำรวจตรีกำทร
ซึ่งก็บอกนะคะบอกว่าเบื้องต้นได้รับเรื่องแล้วก็สอบปากคำผู้ร้องเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวจะนำเสนอเรื่องนี้ถึงผู้บังคับบัญชาพิจารณา

แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยชื่อผอผู้ที่ถูกกล่าวหาได้
นะคะ ครับเนี่ยอดีตครูโรงเรียนเอกชนผู้หญิงคนนี้นะฮะ
เธอก็นำหลักฐานต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารภาพถ่ายข้อความการพูดคุย
แอปพลิเคชันไลน์ที่มีการส่งคลิปลามกอนาจารย์
แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องต่างมามอบให้กับพนักงานสอบสวน
แล้วก็หวังว่ากองปราบจะเป็นที่พึ่งสำหรับเธอนะครับ